ไป ร้านอาหารแล้วเจอบางโต๊ะเปิดเพลงดังอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์
มันไม่ยุติธรรมที่เราก็จ่ายเงินค่าอาหารแล้วเกิด

เอารถมาจอดข้างโต๊ะเปิดเพลงด้วยคือ

เมื่อถูกขอร้องให้ปิดปิดเพลงเป็นคนดีนะ

โดยระบุข้อความว่าอยู่ยากจริงสมัยนี้
ลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านเอารถมาจอดข้างโต๊ะ

ร้านไม่เกรงใจลูกค้าท่านอื่นนานพอสมควร
เอาเหล้าเอาน้ำเอาโซดาเอาน้ำแข็งมาทานเอง

คิดว่าอะหยวน

ให้ลูกน้องเดินไปบอกอย่างสุภาพให้ลดเสียงเพลงลง

ก็เลยเรียกเด็กไปนะ

เขาเรียกเด็กเราเนี่ยไปด่าว่าลูกค้าคือพระเจ้า
เดินออกมาถามจะเอายังไงน้ำแข็งโซดาเอามาเอง

สรุปท้ามาโรงพักเราก็มาพร้อมลูกน้องที่โดนนางด่าสารพัดแต่

ทำมาหากินก็เหนื่อยแล้วยังมาเจอคนแบบนี้ปวดหัวจริงๆ
ลูกน้องก็บอกมาหลายครั้งแล้วมีปัญหาทุกครั้งแต่ก็มา
ร้านอาหารระวังด้วยนะคะขอโทษลูกค้าท่านอื่นด้วยนะคะที่เสียงดัง
หากท่านใดเห็นโพสต์นี้นะแล้วมีความเสียหายจากสองผัวเมียคู่นี้
ช่วยส่งมาทีนะคะเราจะลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
เพราะเขาได้หนีหายไปไม่มาเจรจาตามนัด

คือเปิดประตูรถตัวเอง เปิดเพลงจากในรถตัวเอง มันร้านอาหาร เออแล้วก็

นี่อีกนิดนึงก็ผัดอาหารกินเองแล้วล่ะเราว่านะ
เอาน้ำแข็งกับโซดานอกร้านเข้ามากินร้านเขา เอามาเอามา
แอลกอฮอล์เอาน้ำแข็งโซดามาเอง
เขาอนุญาตให้กินก็น่ารักแล้ว
ยอมรับนะว่าเขาเป็นคู่กันเลยนะ

เออแบบว่าอยู่ด้วยกันได้เลยผัวเมียคู่นี้

พฤติกรรมยอดแย่ของลูกค้าสองสามีภรรยาอย่างหนัก

พร้อมชื่นชมเจ้าของร้านว่าใจเย็นใจดี
เพราะว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่อนุญาตให้ลูกค้าทำอาหาร

เราทำร้านอาหารเราจะให้คุณขาเชิญเอาอาหารที่อื่นมาเลย

แค่นี้จิตใต้สำนึกมันก็น่าจะรู้แล้ว
กินข้าวอะ
เราเคยเราขอนะถ้าเราจะถามก่อน

มีอันนี้ติดมาได้ไหมคะนิดนึงอะไรอย่างนี้
เปล่าคุณแม่เขาคือเขาชื่นชอบว่าร้านนี้อาหารอร่อย
เขาบอกว่าอาหารไม่อร่อยเขาก็พูดด้วย ไม่แต่มาที่ที่

คือกำไรที่ดีที่สุดของร้านอาหาร ใช่

เลยเปิดเผื่อคนอื่นด้วยยังเห็นความดีอีก
ซื้ออาหารเขาแล้วกลับไปนั่งกินที่บ้านเปิดให้เต็มที่ไป

สิก็สร้างบ้านให้เป็นร้านอาหารสิ